ผู้บริหารสูงสุดของฮ่องกงนะครับยืนยันว่าสนับสนุนจีนแผ่นดินใหญ่ที่ตีความกฎหมาย
หลังจากที่มีสมาชิกสภานิติบัญญัติ สอง คนของฮ่องกงครับ
ซึ่งสนับสนุนเอกราชของฝ่ายฮ่องกงเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ที่ขัดกับกฎหมายดังกล่าวนะครับ
หลังจากที่วันนี้คณะกรรมการสภาประชาชนแห่งชาติของจีน
ใช้อำนาจแทรกแซงตีความกฎหมายพื้นฐาน
ซึ่งเปรียบเสมือนรัฐมนูลของฮ่องกง
โดยขัดขวางนายซิกตัสเหลียง

อดีตนักเคลื่อนไหวเพื่อสนับสนุนเอกราชฮ่องกง
ปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภานิติบัญญัติ
โดยบอกว่าสมาชิกสภาต้องกล่าวสาบาน

ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของจีนแผ่นดินใหญ่
ซึ่งสมาชิกสภาจะขาดคุณสมบัติ
ทำหน้าที่ถ้าหากว่าเปลี่ยนคำกล่าวสาบาน
หรือแสดงกิริยาที่ไม่จริงใจหรือไม่จริงจัง

ออกมาระบุว่าตัวเขาเองและก็รัฐบาลฮ่องกงนั้น
สนับสนุนการตัดสินใจของจีนแผ่นดินใหญ่
และจะบังคับใช้มติดังกล่าวให้เกิดผลอย่างเต็มที่
เช่นเดียวกับสมาชิกสภาฮ่องกงฝ่ายสนับสนุนรัฐบาลจีนนะครับ
ที่ออกมาสนับสนุนการตีความในครั้งนี้

สมาชิกสภาฮ่องกงฝ่ายที่สนับสนุนประชาธิปไตย
ออกมาแถลงข่าวประนามการแทรกแซงนี้
ยืนยันว่าฮ่องกงมีช่องทางกระบวนการทางกฎหมายที่เหมาะสมเพียงพอ
ที่จะจัดการกรณีได้ด้วยตนเอง
ขณะที่เมื่อวานนี้ครับก่อนจะมีมติตีความ
ก็เกิดเหตุประทะกันระหว่างตำรวจฮ่องกงกับผู้ชุมนุม
ใกล้สำนักงานผู้แทนจีนแผ่นดินใหญ่ในฮ่องกง
ตำรวจใช้สเปรย์พริกไทยฉีดใส่ผู้ชุมนุมที่ประท้วง
ซึ่งพยายามที่จะแทรกแซงทางการของจีนนะครับ
ก่อนที่จะมีรายงานว่ามีผู้ชุมนุมถูกตำรวจจับกุมไปบางส่วน

จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ประมาณ ยี่สิบ คน

ความสัมพันธ์ของจีนและฮ่องกงนั้นก็ตึงเครียดมากยิ่งขึ้น

ตั้งแต่มีการประท้วงใหญ่เรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ